โอ้พี่จ๋าเข้ามาช่วยหน่อย
มายกยกยกยกยกช่วยที
น้ำบาดาล
ลองมารักฉันลองมารัก จี
สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
อารมณ์เช้าแบบนี้นะครับสุขสบายแบบนี้แหละครับ
ต้องมีลีลาการเต้นฟุตเวิร์กไปหน่อยเพื่อความสุขของพี่น้อง
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็เลยจะพาไปดูการเต้นเช่นกันครับ
เต้นแบบมีศิลปะไปด้วยนะครับ
เต้นยังไงนั้นเชิญชมได้เลยครับ
เมื่อดนตรีพินแคนบันเลงไปงานศิลปะก็เพลินไปด้วยครับ
เสน่ห์ปลายผู้กันของครูภัยบูลธรรมเรืองฤทธิ์
หรือครูเบิ้มเติมสินศิลปินอารมณ์ดีจิตอาสา
บรรยากาศดีจริงวาดก้อนเมฆไปขาก็เต้นไป
มือควบคุมพู่กันไปแม่ภาพจึงออกมาสวยแบบนี้ล่ะครับ
ก็บอกแล้วไงเมื่อมีเสียงดนตรีอะไรก็เกิดขึ้นได้
ตอบรับร่างกายคนเราบอกว่าต้องเต้นต้องเต้น
เอายกขายกแข้งยกแข้งไป
คนเดียวก็เพลินได้ล่ะครับพี่น้อง
ไม่ใช่เสียงประทัดแน่นอนสนุกกันไปงานบุญที่ไหนเนาะ
อยากไปร่วมงานจริงยืนยันจากหูว่าเสียงปืนแน่นอน
นั่นยิงกันไปอีกมุมก็ยิงกันเพลินครับ
แม่ถ้าเป็นเมืองไทยตำรวจเรียกคุยตั้งแต่นัดแรกแล้วครับ
หวาดเสียวจริง
เต้นให้ดีต้องเต้นเป็นจังหวะแบบนี้

แม่เข้าขากันดีจริง
คนตัวเล็กเต้นได้ทันเพื่อนแบบไม่มีใครห่วงใคร
นับว่าสมาธิดีเยี่ยมจริง

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
เต้นให้ดีต้องเต้นพร้อมเพียงแบบนี้นะครับ

ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ